จังหวัดพังงาครับอันนี้ก็ก็หนัก
หนักเพราะว่ามันอาจจะเกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของตัวคนที่เป็นเอง ค่ะ
แล้วคนที่ขับรถผ่านไปมาไปดูสิครับ

คราวนี้ถึงขั้นนอนกันกลางถนนเลย
ถนนใหญ่ระหว่างจังหวัดเลยครับคุณผู้ชมครับ

อื้อหือถ้าขับรถมาแล้วถ้าเร็วแล้วถ้าไม่เห็นจะเป็นยังไง
กล้องวงจรปิดจับภาพผู้ชายคนนี้นอนอยู่กลางถนนสี่เลน

นะครับช่วงระหว่างพังงาโคกลอยครับปากทางเข้าวิทยาลัยเทคนิคเกษตรพังงา
บางครั้งก็ลุกขึ้นนะครับ
ลุกขึ้นมาวิ่งเดินนั่งนอนครบอยู่กลางถนนนั่นแหละ
สร้างความหวัดเสียวให้กับคนสัญจรไปมา
คุณผู้ชมดูสิหลบซ้ายออกบ้างหลบขวาออกบ้าง
นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่โมงเย็นยี่สิบหกมิถุนายนครับ
นายเกรียงไกรทองสมผู้ใหญ่บ้านบางหมักหมู่เจ็ดตะบนกระโสมอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา
กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านไปช่วยกันระงับเหตุครับ
ผู้ชายคนที่อยู่กลางถนนชื่อนายสุประชัยอายุสักสี่สิบห้าปีได้เป็นคนในพื้นที่นี่แหละ
ก็พยายามจะพาเข้าข้างทางแต่เขาขัดขืนขัดขืนจนชนละมุนนั่นน่ะชุนละมุนอะ
ชุลมุนแล้วมีอะไรก็มีหมัดเท้าเข่าศอกแม่ไม้มวยไทยครบนะครับ
ก็ช่วยกันจับตัวไว้ได้แล้วก็ส่งตำรวจสพตะกัวทุ่ง
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่เกียงไกรเล่าบอกว่าสุภาชัยเนี่ยทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้งนะ
เขากับชาวบ้านก็มาช่วยกันระงับเหตุแบบนี้ทุกครั้ง
จะมีขัดขืนบ้างแหละจนคนได้รับบาดเจ็บนะครับ
แต่เคราะห์ดีนะครับผู้ก่อเหตุไม่มีอาวุธไม่งั้นน่าจะหนักกว่านี้
เคยไปบอกญาติแล้วเจ้าหน้าที่แล้วแต่ไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของสุประชัยได้
ในข้อหาใช้ยาเสพติดบุกรุกแล้วก็เพิ่งจะพ้นโทษออกมา

ช่วยแก้ปัญหาและควบคุมพฤติกรรมของนายสุประชัยอย่างจริงจัง
เพื่อความปลอดภัยของตัวสุประชัยเอง
แล้วคนที่ขับขี่ยวดยานผ่านไปผ่านมา
แม่แล้วญาติสุประชัยไม่กลัวสุประชัยเป็นอะไรไปเหรอครับ

ไปนอนอยู่กลางถนนแบบนั้นนะครับ